จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะหลังจากที่มีภาพอดีตคู่หวานคุณตุ๊กชนกวนัน
แล้วก็พิธีกรอารมณ์ดีคุณบ๊วยเชษวุฒิค่ะร่วมเฟรมกันฉลองวันเกิดลูกสาวอย่างอบอุ่น
แต่ไม่ทันได้ทันไรคุณผู้ชมลุ้นไม่ขึ้นตามเดิมสำหรับความสัมพันธ์ของอดีตคู่หวานคู่นี้
หลังจากที่มีภาพทั้งคู่ร่วมฉลองวันเกิดให้กับน้องแพลวลูกสาวคนโต
พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวลงรูปเอาไว้ในอินสตราแกรมของทั้งคู่ค่ะ
ล่าสุดคุณแม่ลูกสองก็ออกมาย้ำสถานะระหว่างเธอกับอดีตสามีนะคะบอกว่า
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าส่วนตัวเนี่ยยังคงหวังให้อดีตสามีกลับมาอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวอีกครั้ง
แต่เมื่อเอ่ยปากถามก็ยังคงได้คำตอบเดิมนะคะ
เจ้าตัวก็เลยได้แต่ยิ้มรับแล้วก็เคารพการตัดสินใจของอดีตสามี
แล้วก็ขอทำหน้าที่แม่ที่ดีเพื่อลูกทั้งสองตามเดิมจะดีกว่าค่ะ
ทุกวันเกิดอะค่ะพี่บ๊วยก็จะมาเป่าเค้กกับลูกแบบนี้ค่ะแล้วพอดีที่บ้านก็จะไม่มีอะไรเยอะมีแค่แบบเค้กที่ต้องทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป่ากันแค่นั้นแล้วก็ทานข้าวไม่มีอะไรเลยค่ะก็ถามพี่บ๊วยให้แล้วพี่บ๊วยก็ยืนยันว่าแบบนี้เขา happy แล้วค่ะเรื่องนี้คิดยากเพราะว่าความคิดนี้มันจะสำเร็จได้ก็คือขึ้นอยู่กับสองฝ่ายสองคนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าถ้าอีกฝ่ายเขาไม่ไม่ได้คิดเรื่องนี้ตุ๊กก็ควรจะไปคิดอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะถ้าสำหรับตุ๊กนะถ้าเป็นแบบเก่าถ้าสำหรับตุ๊กเป็นแบบเก่ามีความสุขมากกว่า
แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ได้แบบเดียวก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบไหนได้เพราะว่าไม่มีทางเลือกค่ะ
ตัวตุ๊กเองไม่ได้เป็นคนอยากหย่าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตุ๊กก็จะไม่ได้มีความคิดเรื่องที่จะอยากอยู่แบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
แต่ว่าพอถามไปแล้วพี่บ๊วยก็คิดว่าแบบนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นตุ๊กก็ต้องยอมรับความคิดพี่บ๊วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณตุ๊กแข็งแรงมากจริงเลยจิตใจเธอนะชื่นชมนะ
ดูแลลูกได้ดีมากเลยแต่ก็นั่นแหละถึงจะไม่ได้กลับมาเป็นคู่สามีภรรยากันเหมือนเดิม
แต่หน้าที่หลักที่คุณทิ้งไม่ได้ก็คือหน้าที่ความเป็นพ่อความเป็นแม่นั่นเอง
ใช่แล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยเพิ่งมีสำนักข่าวหนึ่งมีภาพคุณตุ๊กใส่ชุดว่ายน้ำ
แล้วก็ชมเธอบอกว่าเป็นคุณแม่ลูกสองที่ยังหุ่นเป๊ะสวยปิ๊งอยู่เลย
ก็เขาเป็นนางแบบเก่าซุปเปอร์โมเดลเก่า ดูแลตัวเองได้ดีมาก
เป็นกำลังใจให้กับคุณตุ๊กแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ